ที่มีข้อเสนอบอกว่าอยากจะให้ผู้ที่ถูกเสนอชื่อ
ผ่านสถานีโทรทัศน์ ห้าถึงหก ครั้งเกี่ยวกับนโยบายของพรรคตัวเองนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพเลยค่ะ
เชิญ ค่ะ ครับ ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นหัวข่าวนี้จากกกตครับ
เรื่องที่คุณดาวได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่เอาลองดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์สิครับ
เขาบอกว่าให้ตั้งกฎชิงนายก ต้องดีเบตหกครั้ง เออทำไมเป็นอย่างนี้
หัวข่าวอีกฉบับหนึ่งมาดุเลยครับ คล้ายๆกับว่า สกัดคนโง่นั่งนายก
กตให้โชว์ vision คือหมายถึงว่า ไม่ใช่ว่าใครก็ไม่รู้ไม่เคย แสดง vision
ไม่เคยแสดงวิสัยทัศน์ไม่เคยพูดจากับประชาชนอยู่ขึ้นมาจะมาเป็นนายก
ตามที่พักการเมืองเสนอ มันก็ไม่ดีอะสิ
ฉะนั้นนี่เป็นข้อเสนอว่า ต้องเอามาดีเบต
ดีเบตหมายถึงว่ามาโต้เถียงเรื่องนโยบายกัน กลางจอโทรทัศน์ก่อน
ทำไมกรกตจะต้องจะต้องออกกฎนี้ล่ะครับ
พรรคการเมืองหรือหัวหน้าพรรคการเมืองเนี่ย เริ่มมีความคิดว่า
การไปดีเบตโต้เถียงกันทางจอโทรทัศน์เนี่ย มันไม่ได้ประโยชน์
เผลอๆก็คนที่พูดไม่เก่งไม่ทันเขาก็ไปถูกเชือดหน้าจอโทรทัศน์
คนพูดเก่งพูดคล่องได้เปรียบกว่า คนที่พูดไม่ทันเขาก็เสียเปรียบ
พิธีกรก็คุมไม่อยู่ ถามแต่จะให้ทะเลาะกัน
ไม่ออก คนที่ประกาศไม่ยอมออกไปดีเบตทางโทรทัศน์แล้วได้รับเลือก
นึกออกไหมฮะคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ย ตอนนั้นสมัครผู้ว่ากทม.
เขาก็จัดรายการกันเอาคนที่ผู้สมัครมาออกโทรทัศน์ที่นั่นที่นี่
เยอะแยะไปหมดแต่คุณสมัครไม่ออก ไม่ออก รำคาญเบื่อไม่ชอบ
แล้วปรากฏว่าคุณสมัครก็ได้รับเลือก นโยบายนโยบายอะไรก็ไม่ได้แถลงหรอกครับ
มีข้อความสั้นเท่านั้น ถ้าจะใช้ผมกรุณาเลือกผม
แล้วคนกรุงเทพก็ไปเลือกคุณสมัครตั้งล้านกว่าเสียง ทำลายประวัติศาสตร์ในตอนนั้น
นักการเมืองก็เลยการไม่จำเป็นต้องไปดีเบตทางโทรทัศน์
ก็ดีเหมือนกันนี่
หลังๆคนจัดรายการโทรทัศน์พิธีกรรายการโทรทัศน์พวกผมนี่แหละครับ
ติดต่อมาระดับหัวหน้าพักไม่ค่อยมาหรอกครับ
ก็ส่งลูกพักเบอร์รองมา พอส่งลูกพักเบอร์รองมา
หัวหน้าพักตัวจริงที่เขามาด้วยเขาบอกอ้าวเรื่องอะไรเอาผมไปนั่งเถียง
กับคนที่ ไม่ใช่หัวหน้าพักด้วยกัน เขาก็รู้สึกไม่สบายใจ
นี่เป็นเรื่องปวดหัวที่สุด แล้ว แล้วยังไง แล้วต่อมากกตก็เอาอย่างนี้
ถ้าไม่อยากมาดีเบตมาโต้เถียงกันเนี่ย จัดเวลาให้ ให้แต่ละพรรคการเมืองเสนอนโยบาย
อัดเทปไปออกโทรทัศน์ หัวหน้าพรรคนี่แหละมาถึงก็เอาตัวหนังสือมา
อ่านคนละสิบนาทีสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงก็ว่ากันไป
ปรากฏว่า มันก็สมใจระดับคนที่มาออกทีวีแต่ประชาชนเขาไม่ดู
เพราะว่าวิธีการมายืนพูดหรือนั่งพูดคนเดียวตั้งครึ่งชั่วโมง
แล้วเอานโยบายอะไรมาก็ไม่รู้มาแถลง คนฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง
บางทีเป็นนโยบายที่ไม่สามารถเอาไปป
ฏิบัติได้ ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนไปทำ
คนก็รู้สึกว่าเบื่อหน่าย ไม่อยากฟังรายการประเภทที่เชิญไป
มานั่งพูดกันคนเดียวคนละครึ่งชั่วโมงหมุนเวียนกันพักนั้นพักนี้
กตสมชัยเลยก็ต้องคิดสูตรนี้แหละครับว่าเอามาดีเบตกัน
ผลดีของการดีเบตเนี่ย ท่านดูการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐสิครับ
นอกจากได้โชว์นโยบายแล้วเนี่ย ได้โชว์กึ๋นของคนที่มาสมัครด้วย
เออ คุณมีปฏิภาณยังไงที่จะ แก้ข้อกล่าวหาในช่วง
ระยะเวลาที่มันสั้น กระชับ ฉะนั้น การไปนั่งพูดคนเดียวตาม
บทเนี่ยมันแสดงให้เห็นตรงนั้นไม่ได้ แต่การดีเบตกัน
เนี่ยมันแสดงให้เห็นได้ว่าคุณมีไหวพลิบปฏิพันธ์อย่าง
ไง ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า นักการเมือง เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบ
วิธีการไปดีเบต เขาบอกว่า จัดกันไม่เป็นธรรมไอ้คนที่พูดมากเนี่ย พูด
ไม่เคารพกติกาเนี่ยสมมุติเขาบอกคนละสามนาทีไอ้คนที่พูด
นาทีแล้วไม่ยอมหยุดสี่นาทีห้านาทีแล้วพิธีกรก็คุมไม่
ได้ไอ้คนที่เคารพกติกาเนี่ยพอสามนาทีเป้งหยุดอ้าวคนนี้ก็
เสียเปรียบ อ้าวปล่อยให้คนโน้น พูด พูดถึงวิพากษ์วิจารณ์พรรค
ของเราเราก็นั่งฟัง ว่าเมื่อไหร่ จะถึงคิวที่จะให้เรา ได้
ชี้แจงเราก็เฉยไว้ อ้าว ไปไปมามาหมดเวลา เลยไม่ได้ชี้แจงกลับ
ไปที่พักลูกพักก็ต่อว่าบอกอ้าวหัวหน้า ทำไมหัวหน้าไม่ชี้
แจ้งข้อกล่าวหาล่ะที่เขาพูดมันคาใจประชาชนนะ หัวหน้าบอก
โต้เขาไม่ทัน มาระยะหลังพอเกิดอย่างนี้ปั๊บไม่สนใจที่จะ
ให้รอกลับมาถามแล้วสวนกันตรงนั้นเลย กลางเวทีนั่นแหละ ฉะนั้น
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนอกจากปัญหาของนักการเมืองแล้วถามว่า
ปัญหาอยู่ที่ไหน ปัญหาอยู่ที่อาชีพพวกผมนี่แหละครับพิธี
กรนี่แหละครับ คือถ้าพิธีกรตามไม่ทันเขาพรรษาไม่ถึง
ตามเขาไม่ทัน แล้วปล่อยให้คนที่พูดจาก้าวร้าวได้เปรียบ
ปล่อยให้คนที่เป็นสุภาพบุรุษไปนั่งนิ่งฟังเขาด่าอยู่
กลางจอเอออย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็ทำให้นักการเมืองมีความ
รู้สึกว่าไม่สนุกแล้ว เขาปฏิเสธที่จะไปออกโทรทัศน์ใน
ลักษณะดีเบต ฉะนั้นถ้าจะเอากันอย่างที่กกตสมชัยว่า ฝ่ายคนทำ
โทรทัศน์ฝ่ายสถานีโทรทัศน์ จะต้อง จะต้องย้อนดูตัวของ
ตัวเองด้วย คนที่เป็นพิธีกรจะต้องมีความเป็นธรรม อย่า
ไปลำเอียงเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่บ้านเมือง
มันแบ่งเหลืองแบ่งแดงกันเนี่ย คนทำโทรทัศน์ก็ ก็พลอย
เหลืองพลอยแดงก็เข้าไปด้วยเยอะนะครับแล้วเวลาฝั่งที่
อยู่ตรงกันข้ามมาแล้วก็โอ้โห ดูเดือดเลือดพลาดแต่ว่าพอ
อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่สีแนวแนวเดียวกันก็อวยหน่อย ฉะนั้นถ้า
กกตจะออกกฎนี้มา คนในวงการโทรทัศน์ ก็จะต้องสำรวจ
ตัวเองด้วยว่าได้ทำหน้าที่ที่เป็นกลางจริงหรือยังเอา
แล้วถ้าลองดูเวลาเขาดีเบตกันที่สหรัฐอเมริกาสิครับนั่น
พิธีกรเขา เขาเรียกว่าต้องสัมผัสได้เลยว่าเขาตรงไปตรง
มาทางดีโมเครต ถ้าใครเอ็นเอียงจับได้เขาไม่ให้ทำเลย เขาไปหา
พิธีกรคนใหม่เขาต้องเช็คประวัติกันว่าพิธีกรคนนี้ หลงไหลศรัทธานโยบายของเดโมแครต หรือเปล่าหลงไหลศรัทธานโยบายของริพับลิกันหรือเปล่า ตัวพิธีกรก็สำคัญ ประชาชนก็สำคัญครับ ประชาชนเนี่ยบางทีชอบ ให้มาทะเลาะกัน เวลาเขาแสดงวิสัยทัศน์เรียบเรียบ ไม่ดูเดือดเลือดพล่านไม่โต้เถียงกัน
คนดูบอกไม่มัน อยากมันมันก็ ต้องให้พิธีกรถามแย่ให้เขาทะเลาะกันหน่อย เออคนดูชอบฉะนั้นคนดูก็ต้องพัฒนาเหมือนกันว่า ถ้าเราจะต้องการฟังเนื้อหา ที่เป็นประโยชน์ เนื้อหาที่จะทำให้เราตัดสินใจว่าคนนี้แหละ ควรจะเอาเป็นนายกหรือไม่เอาควรเป็นนายก ประชาชนก็ต้องสนใจในเนื้อหาให้มาก
แบบไหนต้องใช้เงินน้อยอ้าวแล้วเงินมีสอดคล้องกันไหม
ระยะเวลาที่จะทำกี่ปีมันเกี่ยวข้องโยงใยกับกรมนั้นกรมนี้
หน่วยงานไหนมีงบประมาณเท่าไหร่คนก็รู้ละเอียดลึกซึ้ง
สรุปก็คือว่าเอาละ เชียร์กกตสมชัยที่ให้ข่าววันนี้ว่า
ต่อไปนี้จะจัดให้หัวหน้าพัก ต้องมีพรบออกมาว่า
หัวหน้าพักต้องแสดงวิสัยทัศน์ ผ่านรายการโทรทัศน์ที่เรียกกันว่าดีเบต
ถ้าเป็นอย่างนี้ฝ่ายโทรทัศน์ก็ต้องมีความพร้อม
ฝ่ายพิธีกรก็ต้องมีความพร้อม คนดูก็พร้อมที่จะฟังเนื้อหาสาระ
ที่เป็นประโยชน์มากกว่าที่จะฟังเนื้อหาสาระคนทะเลาะกัน
เรื่องนี้ก็ต้องคอยตามดูครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ถ้าพูดถึงว่ามีการดีเบตหรือว่าการโต้วาทีหลังจากนี้

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นแต่ยืนพูดคนเดียวพูดนโยบายของตัวเอง
ถ้ามีการดีเบตก็จะเห็นทั้งความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายของตัวเอง
แล้วก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายของพรรคอื่นๆ จริงๆ
จริงรุ่นเก่าเนี่ย ตอนที่พวกผมทำกันมาเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว
คุณยังเด็กอยู่เนี่ยนะ มีดีเบต ค่ะ
มีดีเบตกันมาก่อนโอ้ยตอนนั้นจัดดีเบตเอาหัวหน้าพักมา หกคนเจ็ดคนเนี่ย
แต่ว่าระยะหลังเนี่ย ก็อย่างที่บอกหัวหน้าพรรคเขาไม่อยากมา
กกตก็มาเปลี่ยนรูปใหม่ให้อัดเทปแถลงคนเดียว ใช่
แต่ว่าดีเบตเคยมีกรกตสมชัยอยากให้กลับไปบรรยากาศนั้นอีก
ก็น่าจะดีนะคะเป็นการแสดงวิสัยทัศน์กันแบบชัดไปเลย